คุณผู้ชมค่ะใครที่เป็นแฟนคลับแก๊งล่มนะคะแหม

คือหลายคนอาจจะใจชื้นกันบ้างแล้ว

เพราะว่าเราเนี่ยได้เห็นภาพร่วมเฟรมกันนะคะ

ก็คือคุณมิ้นท์ชาลิดาแล้วก็สาวคิมคิมเบอรี่เนี่ยนะ

คือถ้าไม่เลิฟกันจริงจะไม่สามารถถ่ายได้ใกล้
ใช่ค่ะซึ่งแบบเป็นภาพที่แฟนคลับ
หลายคนรอคอยมานานมากแล้วนะคะ

งานเลี้ยงสละโสดของสาวมากกี้ราศี

ของสองสาวอย่างมิ้นท์กับคิมออกมาแบบ

เรื่องนี้เนี่ยฝ่ายหญิงสองคนเนี่ย
มิ้นท์กับสาวคิมเนี่ยจูบปากกันไปแล้วนะ

สบายใจกันไปแล้วแต่ฝ่ายชาย

ดูเหมือนไม่น่าจะจบค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงสายของวันนี้

ทำเอาบรรดาแฟนคลับก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะคุณ

แก๊งล่มก็คือแก๊งล่ม
ตามชื่อเอาไปฟังหมากปริญหน่อยจ้า น้องคง หกล้มมั้ง ครับผมไม่มีอะไรก็ปล่อยเข้าไปครับ ตามนั้นก็ดีแล้วที่ดีแล้วที่มีภาพดีๆออกมา แต่คนก็มองว่าเออทุกอย่างมันจะกลับมาดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ ไม่รู้ครับตามรูป
เราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ เอาจริงนะคือล่มไปแล้วก็คือล่มไปแล้วดิฉันอาจจะตีความหมายของหมากใหม่
ก็คือจริงแล้วต่อให้มันเป็นแก๊งล่มหรือไม่เป็นแก๊งล่มเนี่ยนะ

มิตรภาพของความเป็นเพื่อนมันไม่จำกัดอยู่แค่ว่า

ก็เป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็พยายามรักษาประคองมันไว้นะคะ